ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมอยู่นะคะก่อนที่จะลงแข่งขัน
ซึ่งตอนนี้ก็ลงฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องนะคะท่ามกลางสภาพอากาศที่ เห็นแล้วหนาวแทน
คือก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเก็บตัวกันมาสิบวันเนี่ยบางคนก็บอกว่าถึงแม้จะปรับตัวได้
แต่ไม่รู้ว่าวันแข่งขันเนี่ยอากาศมันจะเท่ากับที่ซ้อมมาหรือเปล่า
คือเมื่อวานเนี้ยหนึ่งองศา วันนี้ลบหนึ่ง ครับ
ถ้าเกิดว่ามันมันใกล้เคียงกับที่ซ้อมไปไม่มีปัญหาหรอกคือคนที่เตะฟุตบอลหรือว่าคนที่อยู่ในอากาศหนาว
คือทุกคนสัมผัสกันหมดแล้วแต่ว่าคือถ้าเราเดินเจออากาศหนาวเราก็หนีไปอยู่ที่อื่นมันก็ก็โอเคนะ
อันนี้มันหนีไม่ได้ แต่อันนี้มันหนีไม่ได้ไงมันต้องมันต้องเล่นไงถึงแม้จะมีแดดมาเนี่ย
แต่ถ้ามันหนาวจริงเนี่ยคือขามันก็ตายคำว่าขาตายเนี่ยบางที
สิงคโปร์ก็เจอรูปแบบเดียวกับเรา

ดังนั้นก็ต้องดูว่าโอกาสนะครับ ในเกมเกมแรกมันก็สำคัญมาก
ถ้าน้องนั้นมีความมั่นใจผมเชื่อว่าผ่านไปได้
ศรีโชคพาโสนะกองหน้าคนสำคัญของทีมก็บอกว่า
หวังจะพาทีมเก็บจะชนะแล้วก็อยากยิงประตูให้ได้ด้วย

มาดูโปรแกรมนะคะนัดแรกค่ะวันที่สี่พฤศจิกายนนี้นะคะ
แข่งขันเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย

หลังจากนั้นค่ะก็มีเจอกับญี่ปุ่นแล้วก็มองโกเลียนะคะ

ซึ่งในรอบนี้นะคะก็จะเอาทีมที่เป็นแชมป์กลุ่มทั้งหมดสิบทีม
แล้วก็รองแชมป์ที่ดีที่สุดอีกห้าทีม
เข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่อินโดนีเซียนะคะ

สองพันสิบหก สถานการณ์ถ้าเกิดว่าคิดกันแบบง่ายนะครับ
ก็คือเราชนะสิงคโปร์ชนะมองโกเลีย

ถ้าเราเสมอเนี่ยโอกาสเข้าเออถ้าโอกาสถ้าเรา
มอเรามีโอกาสเข้ารอบ เอาชนะให้ได้ก่อนนัดแรกกับสิงคโปร์
แต่ถ้าเกิดว่าเราแพ้ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมันก็จะลุ้นเหนื่อยนิดนึง

ในกรณีเราจะเป็นที่สองหรือว่าเป็นที่หนึ่งนั้นก็ว่าไป

หรือไม่ก็ยิงประตูให้ได้มากไว้ก่อนเผื่อไปลุ้นประตูได้เสียกัน